ที่จังหวัดนนทบุรีเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ มีเหตุกลุ่มวัยรุ่นถูก
กลุ่มวัยรุ่นคู่อริเนี่ยขับรถเก๋งเป็นภาษณะแล้วก็ไล่ทำร้าย
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปดู
คอนเสิร์ตของปูพงศิษย์คัมภีร์งานนี้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งศพ
และผู้ก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไปก่อนจะเข้ามอบตัวทั้งหมดหกคน
ไปติดตามประเด็นนี้จากรายงานเลยค่ะ
ลูกหนูเป็นนักกีฬาโรงเรียน เด็กมันมีดื้อบ้างเกบ้าง
แต่ไม่ใช่ขยะสังคมแน่นอนไม่รู้ว่าจะไปเป็นสาเหตุอะไรหรือจากเพื่อนคนไหน
แต่ว่าเชื่อว่าเขาทำผิดตัวแน่นอน
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถเก๋งสีขาวของกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุ
เลี้ยวกลับรถบนถนนบางกรวยไซน้อยก่อนจะไปเจอวัยรุ่นชายสามคน
ซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนของผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาจอดรถอยู่ข้างทาง
ก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุจอดรถเก๋งแล้วลงจากรถกันมา หกถึงเจ็ด คน
ถือไม้มีดวิ่งไล่ทำร้ายวัยรุ่นชายทั้งสามคน
จนต้องทิ้งรถจักรยานยนต์วิ่งหนีตายไปคนละทิศละทาง
ไม่นานกลุ่มผู้ก่อเหตุเดินกลับไปที่รถเก๋ง
แล้วใช้มีดไม้ทุบทำลายรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นคู่กรณีพังเสียหายก่
จากจุดเกิดเหตุขณะนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุขับรถเก๋งตามไปทันรถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่ด้านหน้าโดยมีวัยรุ่นสองคนซ้อนกันมาแล้วใช้ปืนยิงใส่หนึ่งนัดก่อนเบียดจนรถจักรยานยนต์ล้มลงตรงเกาะกลางถนน
ซึ่งขณะเกิดเหตุมีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้น
ก่อนรถเก๋งคันดังกล่าวจะขับหลบหนีไป
เหตุเกิดขึ้นตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมาบริเวณหน้าหมู่บ้านมนรดา
ถนนบางกรวยไซน้อยหมู่หนึ่งตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ตำรวจสพบางบัวทองพร้อมแพทย์สถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์
และมูลนิธิป่อเต็กตึงเร่งเข้าตรวจสอบ
พบนายทิติพัฒน์เขียวสำรานหรือจ๊อปอายุสิบห้าปี
นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณเกาะกลางถนน
สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
เข้าที่ลำคอด้านซ้ายหนึ่งนัดกระสุนฝังใน
ไม่ติดป้ายทะเบียนของผู้เสียชีวิตล้มอยู่ด้วย
ในคืนวันเดียวกันตำรวจพบรถเก๋งเชฟโลเลสสีขาว
ทะเบียนคอระคังยผู้หญิงสามหนึ่งสี่สี่กรุงเทพมหานคร
หลังรับแจ้งว่าจอดทิ้งไว้อยู่ข้างคอนโด

ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทอง
ตรวจสอบทราบว่าเป็นรถของกลุ่มผู้ก่อเหตุ

จึงตรวจสอบผู้ครอบครองก่อนตรวจค้นรถ

ปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนสี่ปลอก

กระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนสามนัด

ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากดูคอนเสิร์ต

และกำลังขี่รถไปดูคอนเสิร์ตของปู่พงศิษย์คัมภีร์
ที่ตลาดใกล้หมู่บ้านปียวรารมตำบลบางบัวทอง
มีนายบอยอายุสิบหกปีซ้อนท้ายมาด้วย
ระหว่างทางได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
จากนั้นรถเก๋งเชฟโลเลสสีขาวขับไล่ตามมา

เพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังในจ๊อป
เห็นว่ารถเก๋งพยายามจะเบียดรถของเพื่อน
จึงเร่งเครื่องตามมาเพื่อจะดูหมายเลขทะเบียน
มาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด

ก่อนที่รถจักรยานยนต์ของจ๊อปจะถูกรถเก๋งเบียด

ส่วนนายบอยที่นั่งซ้อนท้ายได้กระโดดลงจากรถ

ไล่ตามรถเก๋งของกลุ่มผู้ก่อเหตุตามที่ตกเป็นข่าว

หรือมีปัญหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อน

แล้วผมก็เอกใจแล้วทำไมเบี่ยงมาเบี่ยงมาให้เรียบ
แล้วทีนี้พอจะถึงจะติดแล้ว
ว่ามันชักปืนออกมายิง

รถที่เขาใช้ก่อเหตุไปเหยียบอะไรเข้าไม่รู้แล้วยางระเบิด
ผมก็เลยคิดว่ายางระเบิดแล้วผมต้องตาม
จะปืนจะอะไรไม่สนนะผมตามอย่างเดียว

กลัวครับผมต้องการที่จะเอาป้ายทะเบียนอย่างเดียวตอนนั้น
ไม่จริงครับ อันนี้พวกผมไม่รู้จักเลย

เสียใจใจแตกใจหายไปเลยครับ

ถูกส่งชนะสูตรนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก่อนครอบครัวและญาติเดินทางไปรับศพ
บำเพ็ญกุศลที่วัดละหารบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนที่พากันร้องไห้ด้วยความเสียใจ
ไม่ต่างจากนางนันทาเขียวสำราญอายุสามสิบหกปีผู้เป็นแม่
ร่ำไห้กอดสามีหลังทำใจไม่ได้ที่ลูกชายต้องมาเสียชีวิต
ทั้งที่ลูกกำลังจะมีอนาคตที่ดี
เป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนราชวินิตนนทบุรี
กำลังจะถูกคัดตัวเป็นนักฟุตบอลสโมสรธนบุรี
เมื่อวานเป็นวันสุดท้ายที่ลูกชายมีโอกาส
เค้กอวยพรวันเกิดให้กับผู้เป็นพ่อ
ไม่คาดคิดว่าเวลานั้นจะเป็นครั้งสุด
ท้ายที่เห็นหน้าลูก จะหอมแก้มแม่แบบ เล่นนะคะ เมื่อวานยังนอนหนุนตักอยู่เลย
ให้หนูบีบสิวให้ให้แม่บีบสิวให้แม่แคะหูให้

เขาคงคิดว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เขามีเรื่องกันหรือเปล่า

เพราะว่าเขาอยู่หอเขาจะมามีเรื่องกับพวกอันนี้ได้ยังไง
ก็อยากจะให้เขาเข้ามาให้มาขอเข้ามาให้มาคุย
เข้ามาคุยกันก็ยังดีไม่ใช่เงียบแบบนี้
ล่าสุดวันนี้กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุรวมหกคน
อายุตั้งแต่สิบหกปีถึงสิบแปดปี

ก่อนถูกสอบสวนที่สพบางบัวทอง
โดยในจำนวนนี้มีในฟลุ๊กเล็กอายุสิบหกปี
เป็นคนใช้ปืนยิงนายจ๊อปเสียชีวิต

คนในกลุ่มเคยมีเรื่องกับกลุ่มผู้เสียชีวิต
ก่อนจะมาเจอกันที่ตลาดนัดแถวหมู่บ้านปิยวรารม

แล้วขับรถเก่งไล่ตามทำร้ายฝ่ายตรงข้าม
ระหว่างนั้นรถเก๋งเกิดความร้อนเร่งเครื่องไม่ได้
จึงถูกกลุ่มผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบ
ก่อนคนซ้อนท้ายใช้อาวุธมีดแทงแขนคนขับที่รถกระจกลง
ทำให้รถเก๋งเสียหลักชนรถจักรยานยนต์อีกฝ่าย
แล้วนายฟุกเล็กมือยิงรถกระจกเบาะหลังฝั่งซ้าย
โผล่ขึ้นไปใช้ปืนยิงใส่รถจักรยานยนต์
กระสุนเจาะคอนายจ๊อปเสียชีวิต
วัยรุ่นทั้งหกคนถูกส่งตัวดำเนินคดีในห้าข้อหา
ความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

พกพาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันควร